ท่านผู้ชมครับตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังทำงานกันอยู่นะครับที่หน้าวัดพนันเชิงที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ในการกู้ซากเรือที่ล่มแล้วก็จมลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
รวมทั้งการตามหาสองสามีภรรยาที่อยู่กับเรือด้วย
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานสดของคุณจิรายุทธ์บุญชูครับ

พาคุณผู้ชมกลับมาก่อติดสถานการณ์การช่วยเหลือ สองผู้สูญหายที่เรือล่มวานนี้นะครับ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ทำการยุติการค้นหาไปก่อนนะครับ
เนื่องจากว่าเชือกที่มัดติดกับเรือที่จมอยู่ใต้น้ำกับเรือที่ลากจุงอยู่ด้านบนนะครับ
การลากในครั้งนี้เชือกเกิดขาดขึ้นมาครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหาไปก่อน
แล้วก็เตรียมประชุมกันเพื่อจะ หาแผน ค้นหาต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ

ณตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเก็บเชือก
แล้วก็เก็บเรือเก็บเข้าท่าไว้ที่เดิมนะครับ
เนื่องจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับ
ได้มีการใช้เชือกผูกติดกับเรือที่อยู่ใต้น้ำ
จำนวนสองเส้นนะครับผูกกับเรือสองลำ
และใช้วิธีการลากดึงนะครับ
ซึ่งเป็นเวลากว่าเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ซึ่งอุปสรรคสำคัญก็คือ เรือลากไม่ไปนะครับ
เพราะว่าน้ำหนักเรืออยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งตัน
บวกกับว่าจะต้องลากทวนกระแสน้ำด้วย
ทำให้ด้วยน้ำหนักด้วยการลากทนกระแสน้ำนะครับ

ส่งผลให้เชือกที่มัดติดเรืออยู่นะตอนนี้ครับ
เชือกเกิดขาดทำให้ไม่สามารถลากต่อไปได้นะครับ
จึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการยุติการค้นหากันไปก่อนนะครับ
ซึ่งแผนจากเดิมที่เราทราบกันดีคือเจ้าหน้าที่ต้องการที่จะลากเรือไปยังจุดที่น้ำนิ่งก่อนนะครับเพื่อให้
ที่นะครับ นักประดาน้ำลงไปค้นหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าแผนในวันพรุ่งนี้จะทำยังไงกันต่อไปนะครับ
ในส่วนของ ศพผู้หญิงที่มีการพบกันที่ลอยตามน้ำนะครับผมได้รับการ
ผมได้รับข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ศพที่พบณตอนนี้เจออยู่ที่บริเวณหน้าวัดเชิงเล
ตำบลราชคามอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เรือล่มเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รับการยืนยันนะครับว่าศพที่พบนั้นเป็นศพของผู้สูญหายหรือไม่
แต่ความชัดเจนก็คือว่าศพที่พบนั้นเป็นศพของผู้หญิงอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสำหรับแผนที่จะค้นหาในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะมีการเพิ่มกำลังเรือนะครับจากเรือลากจำนวนสองลำ
จะเพิ่มเป็นสี่ลำด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ ให้ความแรงของเรือนะครับ
ช่วยดึงเรือที่อยู่ใต้น้ำนะครับออกไปยังจุดที่น้ำนิ่ง
ก่อนจะมีการส่งนักประดาน้ำลงไปค้นหากันอีกครั้งนะครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ขอบคุณครับคุณจิรายุทธครับ ความคืบหน้าล่าสุดสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปฏิบัติการกัน ใช่ค่ะ